ท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวที่ต้องบอกว่าช็อกแล้วก็สะเทือนวงการนางงามของไทยเหลือเกินนะฮะ

ที่เพิ่งประกวดกันเสร็จเนี่ยของปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีสาวงามเขาออกมาแจ้งความ
บอกว่าถูกช่างภาพที่เข้าไปถ่ายภาพ
ไปอยู่กับกองประกวดเนี่ยติดตามภารกิจของสาวงามเนี่ยไปลวนลามไปอนาจารย์เขา
แล้วเขาบอกว่าช่างภาพคนนี้เป็นช่างภาพฝีมือดีนะคะ

ถ่ายรูปเวทีประกวดหลายเวทีมากแล้วด้วย
คืออย่างวันนี้ที่เขาไปแจ้งความเนี่ยเขาบอกถูกลวนลามอนาจารย์

แต่เคยมีคดีติดตัวถึงขั้นมีหมายจับเพราะเคยไปไปก่อเหตุที่เวทีอื่นถึงขั้นไปข่มขืนเขามาแล้ว

นี่คือภาพที่สอนอลุมพินีฮะช่วงบ่ายวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในกองประกวดด้วยไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับช่างภาพผู้ชายคนหนึ่งที่มาก่อเหตุอนาจารย์เขานะครับ
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุข่มขืนมาแล้ว

แต่น้องที่มาเนี่ยคือเขาผู้เข้าร่วมประกวดนะฮะ
คนนึงเนี่ยเป็นหญิงสาวอายุสิบเก้าปีนะฮะน้องที่ใส่สูทสีดำส่วนอีกคนนึงที่ใส่คอเต่าฮะลายเสือเนี่ยยืนอยู่กับทนายนิด้า
น้องคนนี้เป็นทีมงานในกองประกวดนะฮะอายุยี่สิบสามปีแต่ก็หญิงสาวหน้าตาดีเหมือนกัน
น้องทั้งสองคนบอกว่าถูกช่างภาพคนนี้กระทำอนาจารย์แต่ไม่ถึงขั้นข่มขืนนะแต่ถูกลวนลาม
กรณีของน้องนางงามน้องนางงามเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่ไปเก็บตัวที่เขาใหญ่ที่นครราชศรีมา
แล้วก็ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านลุมพินีระหว่างเก็บตัวช่วงช่วงวันที่เก้าถึงสิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา
ส่วนกรณีของน้องทีมงาน เหตุเกิดตอนที่ไปเก็บตัวที่ที่พักแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
ในวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา แต่สถานที่เขาไม่เกี่ยวข้องนะฮะไม่เกี่ยวกับสถานที่เขานะครับ
เป็นเรื่องของช่างภาพที่ไปก่อเหตุกับผู้เข้าประกวดแล้วก็ทีมงานของกองประกวด
ทนายนิด้าบอกว่าช่างภาพผู้ชายคนนี้ พฤติกรรมก็คือฉวยโอกาสเวลาที่ต้องไปถ่ายภาพ
แล้วไปใกล้ชิดสาวงามนะคือบางทีก็ต้องมีจัดท่าจัดทางใช่ไหม
ก็จะใช้โอกาสพวกนี้ในการที่จะไปลวนลามอนาจารย์เขา
ซึ่งเชื่อว่าทางกองประกวดเนี่ยก็พยายามคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาร่วมงานทุกคนอย่างดีแล้วนั่นแหละ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปเจอคนแบบนี้จนได้
พอเจ้าของลิขสิทธิ์นะเวที Miss Universe Thailand คือพี่ปุ้ยปิยาพรทราบเรื่องเนี่ย
ก็ติดต่อมายังทนายนิด้าทันทีบอกเรื่องนี้เนี่ยต้องตัดวงจรนะต้องมาแจ้งความ
ไม่งั้นเดี๋ยวก่อเหตุอีกให้ไปแจ้งความทันที
เพราะที่รู้มายังมีอีกหลายคนที่ถูกทำแต่ว่ายังไม่พร้อมออกมาแจ้งความในวันนี้
เบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียหายเกือบสิบคน
พฤติกรรมของช่างภาพผู้ชายคนนี้นะครับ
ก็คือจะฉวยโอกาสเวลาที่เขาจะต้องไปถ่ายพ่งถ่ายภาพให้กับสาวงามในกองประกวดเนี่ย
อย่างเช่นไปจับหน้าอกเขาก็มี ไปจับเรือนร่างเขาไปจับก้นเขาก็มี
หนักข้อคือบางทีเนี่ยเขาจะมีห้องช่างภาพใช่ไหมในเวทีประกวด
ก็จะหลอกน้องเขาเข้ามาแล้วก็จะใช้โอกาสนี้ในการพยายามปลุกปล้ำก็มี
หรือไปข่มขืนเขาในเวทีอื่นตรงนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นหลายที่หลายจุด
แล้วก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพคลองห้าตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมปีหกสาม
ออกหมายจับแล้ว พบว่าเป็นคนเดียวกันเลยนะกับที่มาแจ้งความวันนี้

คนที่เขาถูกข่มขืนเขายืนยันว่าเขาไม่ได้สมยอมด้วย
นี่นะฮะผู้เสียหายซึ่งเป็นทีมงานของกองประกวด
ที่มาแจ้งความวันนี้นะครับบอกว่าถูกทำเป็นคนแรกเลย
กระทำเนี่ย คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยชวนช่างภาพคนนี้นะ
ให้ช่วยไปถ่ายรูปหลังเลิกงานให้หน่อยลักษณะคือเหมือนกับไปถ่ายรูปเล่น
ยอมรับว่าช่างภาพคนนี้เขาถ่ายรูปเก่งถ่ายรูปสวย ตอนที่ถูกกระทำ
นาจารย์ถูกลวนลามไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยมีคนอื่นอยู่ด้วยนะ
บอกตอนนั้นเธอช็อกมาก แต่ก็พยายามที่จะแบบควบคุมสถานการณ์
ให้เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ปลีกตัวหนีออกมา
จากนั้นรีบไปบอกเพื่อนที่อยู่ในห้องแต่มันก็ดึกมากแล้วนะ
แล้วเพื่อนเขาก็มาถามกันสุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งผู้จัดการกองประกวด
แล้วเขาก็บอกพี่ปุ้ยที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วก็ให้มาแจ้งความ
ส่วนน้องนางงามน้องบอกว่าช่างภาพคนนี้ลวนลามด้วยการมาสัมผัสตามร่างกาย
ตอนที่ไปเก็บตัวที่เขาใหญ่แล้วทำต่อหน้าคนอื่นเยอะด้วย
น้องบอกน้องอายมากแต่ช่างภาพคนนี้เนี่ย
ซึ่งเขามีสิทธิ์ในการเข้าถึงการถ่ายทำเบื้องหลังอะไรทั้งหมดเนี่ย
คือพอเห็นว่าน้องเนี่ยเขาแบบชักสีหน้าไม่พอใจที่มาแบบ
ฉวยโอกาสในการจับตรงนั้นตรงนี้เขาระหว่างถ่ายภาพเนี่ย
คือช่างภาพคนนี้น้องบอกทำเหมือนเรื่องตลก ทำเหมือนเรื่องแบบ
ปกติธรรมดาเหมือนเรื่องตลก แต่น้องบอกน้องยอมไม่ได้ฮะ
น้องก็เลยต้องออกมาปกป้องตัวเองเพื่อไม่ให้ใครต้องตกเป็นเหยื่ออีก
วันนี้ที่หนูกล้าที่จะออกมาพูดหรือกล้าที่จะมาแจ้งความหนูอยากทำเพื่อที่ผู้หญิงหลายๆคนที่โดนกระทำแบบหนูถึงหนูจะไม่ได้โดนกระทำเยอะแต่หนูรู้สึกว่าหนูต้องออกมาปกป้องตัวเองแล้วก็ทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับผู้หญิงหลายๆคนที่ถูกกระทำแบบนี้อยู่ให้กล้าที่จะออกมาไม่ตกเป็นเหยื่อทั้งคำพูดหรือกับกับคนพวกนั้นนะ เท่าที่ทราบตอนนี้ก็ ก็ก็ต้องมีประมาณเกือบเกือบสิบคนนะคะ

คือการกระทำที่อนาจารไปจับก้นจับหน้าอกนะคะ ไปพยายามปลุกปล้ำ
ที่หนักที่สุดคือถึงขั้นข่มขืนกระทำชำเลาค่ะ
มีการสัมผัสร่างกายโดยที่เราไม่ได้ยินยอม ใช่ค่ะแล้วก็มีการพูดที่แบบเรารู้สึก

ในกรณีของน้องสองคนนี้เจ้าหน้าที่รับแจ้งความ
แล้วก็ให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะฮะ

ผ่านเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์เยอะมากคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ถามเลยว่าช่างภาพชายคนนี้คือใครล่ะ
ชื่ออะไรหน้าตาเป็นยังไง
อยากจะให้พูดมาเพื่อให้สังคมได้รับทราบ
ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมฟังตรงนี้ดีนะคะ

ตำรวจคอมมันโดของกองปราบราม
นำกำลังไปจับนายธนวัฒน์วิเศษนรากุล
หรือในแทนอายุสามสิบแปดปี

อันนี้คือคดีครั้งเก่าคดีข่มขืนค่ะ

ผู้ต้องหาตามไหมจับของศาลจังหวัดธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
มีผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้ที่สภ.คลองห้า
เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อย

ไปจับได้ที่ริมถนนคลองห้าตะวันตกคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ

เขารู้ว่านี่คือบุคคลตามหมายจับ
ไปอาศัยอยู่ในบ้านพักที่คลองห้า
คือเจ้าหน้าที่เข้าไปสังเกตการณ์อยู่พักนึงแล้วนะ

จนตอนบ่ายสามโมงในแทนคนนี้ขับรถเข้ามา
เจ้าหน้าที่แสดงตัวพร้อมหมายจับแล้วจับเลย

แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมเขาปฏิเสธนะ

แทนคนนี้บอกว่าอะใช่
ผมใช่บุคคลตามหมายจับจริง

แต่เขาอ้างแบบนี้เขาอ้างว่าพูดคุยกันกับฝ่ายหญิง
จนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งคล้ายกับจะบอกว่ามันเป็นการสมยอม

นี่คือหมายจับคดีข่มขืนเมื่อปีหกสาม
ทีนี้พอจับตัวได้ตำรวจก็เลยบอกว่า
ก็นี่แหละช่างภาพคนนี้นี่แหละ
ที่ตกเป็นข่าวที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ว่าไปอนาจารย์ผู้เข้าร่วมประกวดนางงาม

ส่งพนักงานสอบสวนสพคลองห้าก่อนนะ

ข่มขืนก่อนนะคะเดี๋ยวขยายผลเพิ่ม
ในคดีอนาจารย์อื่นเพิ่มเติมอีกค่ะ
ครับแต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะ
ขณะนี้ก็คือผู้ต้องหานะครับก็คือผู้ที่ถูกกล่าวหา

ค่ะอ่ามีหลักฐานในการต่อสู้คดีแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ
คือในวงการนางงามต้องบอกว่าเขาเป็นช่างภาพสายนางงามที่มีชื่อเสียง
แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีคือผลงานเขาเนี่ยเรียกว่าโอ้โหคนติดตามเยอะ
ใช่ค่ะ ถ่ายภาพสวยอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะหลังจากที่มีข่าวว่าถูกจับกลุ่มตัวในคดีนี้
แล้วก็มีคนไปแจ้งความในอีกคดีหนึ่งที่เพิ่งก่ออะไรประมาณอย่างนี้
หลายคนแทบไม่อยากจะเชื่อนะฮะว่าเป็นอย่างนี้จริงเหรอพฤติกรรมแบบนี้เลยเหรอ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยให้พี่แทนถ่ายรูปให้
เคยไปใช้บริการที่สตูดิโอของพี่แทนด้วย สตูดิโอนี่อยู่แถวคลองหลวงปทุมธานี
ที่ว่าตำรวจเขาไปเจอตัวนั่นแหละนะฮะสตูดิโอชื่อมงลงนะครับ
อย่างวันนี้เราก็โทรไปสอบถามที่สตูดิโอเหมือนกันนะฮะตอนที่มีข่าวแรก
ที่เขาจะถูกตำรวจควบคุมตัวเนี่ยนะทางสตูดิโอก็บอกว่า
ที่นี่ก็เปิดมาหลายปีแล้วมีบุคคลเป็นนางงนางงามสาวงาม
ที่มีชื่อเสียงโด่งดังหลายคนแวะเวียนมาใช้บริการถ่ายพ่งถ่ายภาพกัน
พนักงานก็ยืนยันว่าพี่แทนก็เป็นเจ้าของที่นี่นี่แหละอืม
เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ถูกคุมตัวดำเนินคดีไปก่อนนะฮะ
ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเขาปฏิเสธ
ก็เป็นทนายความให้กับหญิงสาวที่ถูกกระทำอนาจารย์
ระหว่างการเข้าร่วมประกวดเนี่ยนะคะครับ
การจับเนื้อต้องตัวการพยายามที่จะปลุกปล้ำ
แล้วเคยทำกับกองประกวดอื่นด้วย
หลายพื้นที่ไม่ใช่แค่เวทีนี้เวทีเดียว
ยืนยันว่าที่เขาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ข่มขืน
เป็นการแบบคบหากันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง

ทนายนิด้าบอกว่าไม่จริงมันไม่ใช่การสมยอม
แล้วบางรายถูกถ่ายคลิปแล็คเมล

บางรายถูกขู่ด้วยนะคะถูกขู่ด้วย
บางรายถูกกระทำโดยไม่รู้ตัว
ก็เลยไม่สามารถบันทึกภาพหรือว่าเก็บหลักฐานเอาไว้ได้ทัน
และด้วยความที่ว่าช่างภาพคนนี้เขาดังไงคะ
เขามีชื่อเสียงในเวทีการประกวดนางงามหลายแห่งค่ะ
พยายามแสดงออกในลักษณะว่าตัวเองเป็นคน friendly นะคะ
อัธยาศัยดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคน

มีคำพูดที่ไม่เหมาะสมด้วยมีการบิวว่า
ให้ทำหน้าเป็นคอนเซ็ปต์เซ็กซี่ซิให้อารมณ์เหมือนว่า
กำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่กับเขาอยู่
หลายคนก็บอกว่าบุคลิกของเขาเป็นคนไม่ได้น่ากลัว

เพราะว่าเขามีลักษณะท่าทางที่ทำให้หลายคนเข้าใจว่า
เขาไม่ใช่ผู้ชายที่ประเภทที่ชอบผู้หญิง

คือแน่นอนว่าเรื่องราวลักษณะแบบนี้เนี่ย
ไม่ควรจะต้องมีใครมาเจอแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะอย่างที่ทนายนิด้าบอกค่ะ
จริงแล้วแค่คำพูดมันก็ไม่ได้แล้วนะคะ
ช่างภาพไปพูดว่าให้ทำหน้าเหมือนกับ

ใช่ค่ะคือ
หลายคนต่อให้ไม่ใช่เรื่องของกองประกวดเวทีนางงามเนี่ย
แต่หญิงสาวหลายคนที่ถูกกระทำลักษณะแบบนี้
บางทีไม่กล้าออกมาแจ้งความหรือว่าเปิดเผยเรื่องราว
แต่ตรงนี้ต้องยอมรับว่าน้องที่เขาออกมาแจ้งความ
ต้องถือว่าโอ้โหมันทำให้มันทำให้เรื่องราวต่างมันถูกเปิดเผยออกมา
และถ้าใครตกเป็นผู้เสียหายอีกเนี่ยนะคะก็ขอให้ดำเนินการในการแจ้งความดำเนินคดี
ก็จะได้เป็นหลายกระทงต่างกรรมต่างวาระค่ะ
แล้วพอน้องกับทีมงานเขาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เขาไปบอกผู้จัดการกองประกวดเนี่ย
คือบอกให้แจ้งความเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยอย่านะเดี๋ยว ชื่อเสียงไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ใช่ค่ะ
บอกให้แจ้งความเลยนะฮะเพื่อตัดวงจรนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้อยู่ที่อิสราเอลนะฮะไปกับน้องแอนชิลีนะครับ
ได้คอมเมนต์ในใต้โพสต์แฟนนางงามนะฮะเป็นเพจนะครับ
ผู้หญิงทุกคนต้องได้รับการปกป้องและกองไม่จำเป็นต้องเก็บเงียบเอาไว้
เพราะกลัวจะเสียชื่อเสียงไม่มีอะไรที่จะเสียชื่อเสียงเพราะเราไม่ได้ทำผิด
นิ่งเงียบนั่นแหละคือการทำผิดอย่างร้ายแรงและผู้หญิงทุกคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
คุณคือผู้กล้าหารที่จะช่วยหยุดวงจรอุบาทนี้ นี่นะครับ
นางงามรุ่นพี่อย่างคุณลูกเกดเมธินีซึ่งเคยเป็นหัวหน้าทีมดูแลสาวงาม
บอกว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่นางงามกล้าออกมาพูดเรื่องนี้
และต้องจัดการคนก่อเหตุอนาจารย์ให้ได้ คุณบุ๋มปนัดดา นี่เป็นสาวงามของไทยอีกคนนึงนะฮะ
ทันทีที่รู้ข่าวนี้บอกว่าได้โทรหาคุณปุ้ยเลยนะครับที่อยู่ที่อิสราเอล
เล่าให้ฟังถึงพฤติกรรมของช่างภาพคนนี้เลยนะฮะ
คุณบุ๋มบอกเคยรู้มาแล้วนะครับช่างภาพคนนี้เนี่ยเคยไปก่อเหตุกระชากผมสาวงาม
แล้วดึงไปจูบปาก แถมยังสอบถามจากกองประกวดอื่นเนี่ย
ยังชอบหลอกสาวงามเนี่ยไปถ่ายรูปที่สตูดิโอของตัวเองแล้วก็ลวนลาม
รวมถึงอนาจารย์ในรูปแบบต่างนานา
คุณบุ๋มบอกว่าหลังจากนี้ขอประกาศเลยว่าหากน้องนางงามคนไหนที่เคยตกเป็นเหยื่อ
แล้วไม่กล้าพูดให้มาบอกคุณบุ๋มได้เดี๋ยวจะช่วยดำเนินการต่อให้ถึงที่สุด
อันนี้อันนี้ก็สิ่งนั้นที่เกิดขึ้นก็รู้สึก เห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะคะ
ยังไงก็ตามเกดคิดว่า ถ้าไปแจ้งแล้วก็ไปก็ถูกทางแล้วค่ะ
โดยปกติแล้วนะคะตัวช่างภาพเนี่ยในโดยเฉพาะช่างภาพของกองประกวด
เขาสามารถเข้าออกกองประกวดได้อยู่แล้วนะครับ
ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่านางงามทุกคนก็ไว้ใจนะคะ
มือปัดผมออกแล้วก็จับหน้าอกจับก้นแล้วก็กระชาก

ชากผมแล้วจับไปดูดปากด้วย บางทีเขาก็ชวนน้องนางงามนะคะ ไปถ่ายโปรไฟล์เพิ่มเติมนะคะ ในสตูดิโอเขากลับกลายเป็นว่าน้องโดนข่มขืน อื
เนี่ยค่ะมันก็มีประเด็นที่คุณบุ๋มปนัดดาพูดเพิ่มเติมว่า
ผู้เข้าประกวดบางคนคิดว่าช่างภาพคนนี้ไม่แมนเป็นแบบตุ้งติ้งอะไรแบบนี้
แต่จริงแล้วไม่ใช่ คือเราถามไปที่สตูดิโอเขาก็ยืนยันว่า
พี่แทนเขาก็เป็นผู้ชายนี่แหละ ใช่ค่ะเป็นผู้ชายนี่แหละ
ทีนี้เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศตอนที่รวบตัวผู้ต้องหามา
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำนะคะที่สภคลองห้า ก็นำตัวนายธนวัฒน์หรือในแทนเนี่ยค่ะลงมาจากชั้นสอง มาทำบันทึกการ ครับ
จับกุมที่ห้องพนักงานสอบสวน นายธนวัฒน์หรือในแทนคนนี้ก็ท่าทางสีหน้าเรียบเฉย เขาปฏิเสธนะคะว่าเขาไม่ได้ข่มขืน
เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้กระทำอนาจารย์ตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ
ตำรวจบอกว่าก็จะสอบปากคำนายธนวัฒน์หรือนายแทนคนนี้

ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นเนี่ยนะคะ
และตำรวจสนลุมพินีก็จะต้องอายัดตัว
ดำเนินคดีที่มีผู้เสียหายสองราย
คือนางงามและคนในกองประกวดไปแจ้งความที่สอนอลุมพินีด้วย
เมื่อช่วงทุ่มหนึ่งพ่อแม่ของผู้ต้องหา
คนสนิทและเพื่อนของผู้ต้องหาเดินทางมารอพบนะคะครับ
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาเข้าห้องควบคุมตัวเลยที่ชั้นหนึ่ง
หน้าตาก็ค่อนข้างจะเคร่งเครียด
ทีมข่าวบอกว่าน่าเครียดเลยล่ะค่ะ

เหมือนกับจะปิดประตูใส่นักข่าวด้วยซ้ำ

คือทนายความของผู้ต้องหาบอกว่า
ก่อนส่งตัวฝักขังสารจังหวัดธัญบุรีพรุ่งนี้ค่ะ
เตรียมจะไปยื่นขอประกันตัวด้วยนะคะ

ตามขั้นตอนของกฎหมายเขาก็สามารถมีทนายความแล้วก็แก้ต่างให้เขา

ในการที่จะปฏิเสธข้อหาต่างที่ถูกแจ้งข้อหามาก็ต่อสู้คดีกันไป

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา ได้วีดีโอคอลคุยกับอดีตสาวงาม
ผู้เข้าประกวดเวทีดังเวทีหนึ่งนะฮะ

น้องบอกว่าน้องเคยไปถ่ายแบบที่สตูดิโอของในแทน
ตกเป็นผู้ต้องหาในตอนนี้มีการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ
และชุดเข้าประกวดอื่นอีกหลายชุด
ซึ่งตอนนั้นมองว่าแทนเนี่ยเขาเป็นช่างภาพที่เฟรนลี่นะเป็นกันเองพูดคุยเก่งถ่ายภาพเก่ง
คือตลอดการถ่ายภาพน้องวีนัสบอกว่าน้องไม่ได้โดนลวนลามอะไรนะฮะ
ไม่ได้ถูกกระทำอะไรนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยมีพี่เลี้ยงไปคอยดูแลด้วย
ก็ไม่ได้ถูกกระทำอะไรแต่มันก็มีในมุมอย่างเช่นแบบ ช่างภาพที่ชื่อแทนเนี่ย
ให้โพสต์ท่าเซ็กซี่ต่าง เหมือนเมื่อสักครู่ที่ คุณเข็มมาสอนบอก
คุณบุ๋มเขาบอกอะไรนะให้แบบให้ดูแบบทำท่าเซ็กซี่ยั่วยวนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ทนายนิ
ด้าบอก ทนายนิด้าบอกนะฮะว่าเหมือนแบบให้ทำหน้าเหมือนกำลังมีเพศสัมพันธ์กับช่างภาพอยู่

น้องวีนัสบอกว่าของน้องเนี่ยคือให้กระดกก้นคือแบบ คือเหมือนแบบให้กระดกก้นจนเกินปกติอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ
แต่น้องโชคดีที่น้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่นะฮะ
สำหรับหนูนะคะตัวหนูที่ที่เจอก็จะไม่ไม่มีไม่มีท่าทางที่เขาจะแบบทำแบบอนาจารย์เลย
แต่ว่าในความรู้สึกที่ในตอนนั้นที่ถ่ายตอนชุดว่ายน้ำ
ก็จะมีทีมงานของเขาเยอะเยอะมากที่มานั่งดูเราใส่ชุดว่ายน้ำเองค่ะ
แค่ที่เราไม่ชอบก็จะมีอยู่แค่นี้ตอนที่ทำงานกับ
มันไม่น่าจะเป็นเรื่องคิดเป็นเรื่องอื่นไปได้หนูก็เลยไม่คิดมาก
ยกก้นขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือแบบ

อ้าว
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ก็เรียกว่าช็อกกันเลยนั่นแหละ
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ของวันนี้นะคะ ครับ